เพราะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานกุ้งแช่น้ำปลา
เมนูยอดฮิตติดเทนที่ร้านนี้
คุณไปแล้วคุณต้องรอหน่อยนะ

ของอร่อยต้องรอกับร้านนี้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลา
ป้านีอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีค่ะ ร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทองค่ะ

ตั้งแต่ตีห้าวันจันทร์หยุดนะคะ
โมงถึงสามทุ่ม
มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็หอยนังลม

หนักๆก็จะมีกุ้งอะค่ะที่กินกันเยอะ

กรอบแล้วก็น้ำจิ้มรสแซ่บ

ต้องเป็นไซส์เสมอกันประมาณ สิบ โลขึ้นไปค่ะ

คันมะนาวผักพวกอะไรเครื่องเคียงอะไรก็มาล้าง
สารแหน่ง
มีสะระแหน่นะคะแล้วก็มีหอมเจียว

เป็นหอมแท้นะคะเป็นหอมไทย
ก็ทอดเสร็จก็ออกมาเลย
กุ้งไซส์นี้นะคะหกสิบบาท
ก็มีห้าตัวหนึ่งร้อยแปดตัว
หอยนางรมถ้วยหนึ่งวันนี้หกสิบ
ออกจากบ้านตั้งแต่สามโมงกว่า

แล้วน้องซื้อไปชิมเขาบอกอร่อยก็เลยลองมาชิม
แต่เขาจำกัดได้สิบเก้าชุด
ต้องมาลองชิมอะค่ะตอนแรกได้มาสามสิบแปดแต่สั่งไปได้แค่ยี่สิบค่ะ
ฝากร้านกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะคะ
เวลาเปิดร้านห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะคะ
อังคารถึงวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์หยุดค่ะ

ไม่ลืมแต่ว่าต้องไปรอหน่อยแหละ
แต่มีรับฮิ้วรับซื้อไหม
ฉันว่ามีแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าใครสะดวกจะฝากฮิ้วอะไรก็ได้

โอ้โหร้านยังไม่เปิด เปิดตอนเย็น

บอกพี่กัดหน่อยอยู่ตรงแถวจุฬาสามย่านนะครับ